กลับถึงไทยมีแฟนคลับไปรอต้อนรับ
ซึ่งหนึ่งนั้นคือคนนี้ครับอดีตโค้ชของเมืองไทยที่ยอดเยี่ยมมาก
ก็คือโค้ชออสเกียรติพงศ์รัชตะเกรียงไกรครับ
แฟนๆนี่เฮกันเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับสำหรับผลงานของนักกีฬาไทยในชุดนี้ครับ
โดยนายสมพรใช้บางยานายกสมาคมนะครับก็ดีใจที่ทีมหญิงทำผลงานได้เกินคาด
โดยใช้ผู้เล่นผสมผสานกันก่อนไปแข่งขันชิงแชมป์โลก
ซึ่งรายการนี้มีความสำคัญต่อการคัดเลือกไปโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ
สำหรับทีมหญิงนั้นเหลืออีกสองรายการนะครับเน้นย้ำกันหน่อยครับ
แชมป์โลกเดือนตุลาคมแล้วก็
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมกันถึงบ้านเช่นเคย
จีนถือว่าสุดนะครับเพราะว่าได้
เจ้าเหรียญทองสิบสมัยติดต่อกันครับคว้าไปถึง
หนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญทองทัพนักกีฬาไทยครับ
ไปดูกันหน่อยครับได้มาทั้งหมด สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบหก เหรียญเงิน
หกเหรียญทองแดงจบเป็นอันดับที่สิบสองต่ำกว่าสี่ปีที่แล้ว
ที่ได้ไปสิบสองเหรียญทองก็มีการประเมินกันว่าจะได้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เหรียญทอง
ถือว่าพลาดเป้าไปเยอะพอสมควรเลยครับ
ที่เจ้าภาพอินโดนีเซียนั้นคว้าไปได้สามสิบเอ็ดเหรียญทอง
ซึ่งในสามสิบเอ็ดเหรียญทองเนี่ยได้มาจากปัญจักศรีรัตน์นะครับ
ทั้งหมดสิบสี่เหรียญทองด้วยกันครับ